ช่วงที่สองนะคะมาร่วมแสดงความยินดีกับคุณแม่สายสตรอง
ลีเดียสารรัฐค่ะหลังจากที่อุ้มลูกน้อยในคันมาถึงสี่สิบเอ็ด
สัปดาห์เต็มๆคุณผู้ชมค่ะ อืมนานมาก เลยนะคะแต่ในที่สุดก็ลืมตาดูโลกแล้วนะคะ
สำหรับน้องดีแลนด์ท่ามกลางเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงของเรา
ที่ออกอาการเห่อสุดแต่คนที่เห่อที่สุดณนาทีนี้คงจะเป็นใครไปไม่ได้
วงการบันเทิงได้ต้อนรับสมาชิกใหม่น้องดีแลนทารกเพศชายทายาทตัวน้อยของคู่รักนักร้องนักแสดง
โดยมีน้ำหนัก สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ กรัม ส่วนสูง ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตร
สุขภาพแข็งแรงดีทั้งคุณลูกและคุณแม่
ท่ามกลางความอิ่มเอมใจของคุณพ่อแมททิว
ที่คอยให้กำลังใจอยู่ข้าง

ต่างก็โพสต์แสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง
พร้อมต้อนรับเด็กชายตัวน้อยสู่โลกใบสวย
ไม่ว่าจะเป็นนางเอกสาวซีริต้าเจนเซ่น

คุณแม่ลูกแฝดนานาเรบิน่า
สองคุณแม่มือใหม่ที่เพิ่งให้กำเนิด

อย่างเบ้นพรชิตาและกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์
รวมถึงนักแสดงสาวมั่นพลอยเชอร์มาน
ที่รุดไปดูหน้าหลานที่โรงพยาบาลทันที
ซึ่งงานนี้สาวลีเดียกับหนุ่มแมททิว
ก็จะควงคู่กันออกมาเผยความรู้สึก
ที่ได้เป็นคุณพ่อคุณแม่เต็มตัวกับสื่อมวลชน
ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ

สิ่งแรกที่ดิฉันเห็นคือจมูก ที่ พุ่งมากเลยเนาะ

ผิวขาวจมูกพุ่งมากเลย
หล่อแน่นอนนะคะในอนาคตหาสามีให้ได้ก่อนดีกว่า